เพื่อนชื่อนางสาวระวิวัลขันเครือชื่อเล่นชื่อข้าวเนี่ยนะฮะน้องคนนี้นะครับ
บอกว่าติดต่อไม่ได้มาตั้งแต่วันที่สองตุลาคมเวลายี่สิบสามนาฬิกา
พบครั้งสุดท้ายก็คือที่ตะคร้ำเอนอำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรี
เส้นทางที่หายคาดว่าจะเป็นเส้นทางระหว่างท่ามกาบ้านโป่งนะฮะ
ก็คือไม่รู้หายไปไหนก็แจ้งเบอร์ทงเบอร์โทรเนี่ยนะครับ
จนพบว่าจุดสุดท้ายเนี่ยมันไปอยู่ที่บริเวณแยกสนุน หมู่ห้าตำบลตะคร้ำเอนอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ไปตรวจสอบไปถึงที่เนี่ยคุณผู้ชมนี่ฮะคือมันมีคลองอยู่
แล้วมันมีรถอยู่คันหนึ่งนะฮะที่จมอยู่ในคลอง
เจ้าหน้าที่ก็ทีแรกก็ยังไม่ยืนยันว่าเออมันเป็นรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรป้ายทะเบียนอะไรครอบครัวเองก็ยังไม่แน่ชัดว่าจะใช่หรือเปล่านะครับ
เนี่ยฮะกำลังเอาขึ้นมาตอนนั้นก็เอ๊ะจะใช่หรือเปล่าจะใช่หมายเลขทะเบียนนี้ไหมจะใช่รถของ น้องข้าวหรือเปล่านะครับ
แต่ที่แน่ก็คือเจ้าหน้าที่บอกในตอนนั้นก็คือมีคนเสียชีวิตอยู่ในรถ

เขาก็ให้ข้อมูลในเหตุการณ์นะครับบอกว่ามีผู้หญิงเสียชีวิตอยู่ในรถคันนี้ที่จมคลองจริงนะครับ
ก็ยังบอกแน่ชัดไม่ได้ถึงสาเหตุที่รถตกไปในคลอง
พิสูจน์หลักฐานกับตำรวจก็เดินทางมาที่เกิดเหตุนะฮะ
มันมาอยู่ตรงคลองตรงนี้นะพอมาถึงคลอง ก็พบว่า เป็นคลองชลประธานบริเวณตำบลตะคร้ำเอน
อำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็เห็นรถจมอยู่ในคลองหนึ่งคัน
ก็เลยเอาขึ้นมานะครับชาวบ้านในระแวกอะไรก็มาติดตามดูกันนะครับ
แต่ล่าสุดได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่แล้วนะครับว่า
ตกลงผู้ที่เสียชีวิตอยู่ในรถเนี่ยคือน้องข้าวที่เพื่อนเขาโพสต์ตามหาจริง
ค่ะโอ้โหต้องแสดงความเสียใจด้วยนะฮะ
คือหายไปตั้งแต่ห้าทุ่มสองตุลาคมใช่ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าน้องไปอยู่จุดนี้ได้ยังไงรถถึงจมคลองไปได้ ครับ ค่ะ